บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เชียร์มากให้เป็นคู่จริงนะ

คู่จิ้นคู่พี่น้องไปเป็นคู่จิ้นคู่จริงแล้วหรือเปล่า

ไม่ว่าจะควงคู่กันไปปรากฏตัวที่ไหน
ก็ไม่เคยทำให้แฟนผิดหวังเลยสักครั้ง
สำหรับคู่จิ้นสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะและยายาอุรัสยา
ผลัดเปลี่ยนดูแลกันและกันอย่างใกล้ชิด
ล่าสุดก็มีแฟนคลับแชะภาพน่ารักของทั้งคู่
ขณะอยู่ในอิริยาบทจับมือกันเดินห้างกระหนุงกระหนิง

งานนี้สาวยายายอมรับแบบเขินว่า
เหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นนานแล้ว

ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวได้คว้ามือของณเดชน์จริง
เนื่องจากอีกฝ่ายพูดคุยเสียงดังจึงห้ามปรามไว้
นอกจากนี้นางเอกสาวยังเอ่ยชมพี่ชายคนสนิท
พักหลังมานี้ขยันเข้าฟิสเน็ตอย่างจริงจัง
หุ่นแซ่บถึงขั้นมีเอกแพคสุดเยาวยวน
ซึ่งส่วนตัวก็อยากจะเริ่มเปลี่ยนรูปแบบการดูแลตัวเอง
ให้มีวินัยอย่างหนุ่มณเดชน์บ้างแล้วล่ะค่ะ
อะไรก็ไม่รู้เสียงดังอะไรก็ไม่รู้หนูก็เลยจับมือก็วางลงเฉย ๆไม่นะ ใช่ นานนานมากนานมาก เออมันประมาณสองปีสามปี ที่แล้ว แล้วครับ ใช่รูปนั้นดูจากรอยย่นบนหน้าได้ก็ปกตินะครับมันก็ไม่มีอะไรฮะ เออ ใช่ เราก็ไปออกกำลัง
กายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่ณเดชน์แค่แบบแซงโค้งไปไกลมาก ตอนนี้แบบฟิตมากคือยอมแพ้อะ ยอมแพ้ค่ะ ตอนนี้พี่ณเดชน์ฟิตจริง ไม่ใช่ six pack นะคะ eight